งานบุญก็มาพร้อมกับความสนุกสนานนี่แหละนะคะ
ช่วงนี้หลายคนเริ่มแล้วสำหรับการแห่ขบวนเทียน

แห่เทียนส่วนตัวหรือว่าจะรวมกับเพื่อนนะคะ

จังหวัดเชียงใหม่เขาก็ทำบุญเหมือนกันนะ
อย่าไปว่าเขานะเขาทำบุญนะ
แต่ว่าเขาแห่ไปพร้อมกับเปิดเพลงในรถ กระบะครับ
อยากจะให้ดูเพื่อความสนุกสนาน

เป็นบรรยากาศการแห่เทียนไปถวายวัดในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา

ไม่มีเรื่องค่ะไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องอะไรนะ
เขาไปพากันไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญกัน
หลายหน่วยงานช่วงนี้ก็เริ่มนำเทียนไปถวายวัดนะคะ
รวมถึงนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ด้วย

ร่วมกันแห่เทียนไปถวายตามวัดต่างไม่ใช่วัดเดียวนะคะ
โดยการแห่ของนักศึกษานั้นมีความแตกต่างจากที่อื่น
เพราะว่าเป็นนักศึกษาแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ไง
เขาจะซ่าหน่อยเท่หน่อยฮะ

ไม่ใช่นะคะแห่ต้นเทียนนะคะ
ก็นำตู้ลำโพงขนาดใหญ่ไปติดไว้กับรถกระบะ
เปิดเพลงดังกระหึ่มไปเลยนะคะ
แล้วก็รำวงไปตามเสียงเพลงนั่นเอง
คุณก็จะต้องมีความสุขไปด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันอย่างหนึ่งในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา
ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติที่เดินผ่านไปผ่านมา
แล้วก็แวะถ่ายรูปขบวนแห่เทียนไปด้วย

นุโมทนาบุญด้วยนะฮะกับทุกพื้นที่ที่กำลังเตรียมจัดงานใหญ่งานนี้นะครับ